คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้กันก็โหดเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าที่มุกดาหารคือมีวัยรุ่นยกพวกมาถึงห้องพักห้องหนึ่ง
แล้วก็ลากเด็กวัยสิบแปดจากห้องพักเนี่ยคุณ
แทงแทงเนี่ยแทงตัดคั่วหัวใจเลย
อันนี้คือหลังจากโดนแทงแล้ว หลังจากโดนแทงแล้วคุณ
ตรงที่เปิดขึ้นไปตรงเหมือนหน้าอกซ้าย
โดนแทงเป็นแผลลึกเลยนะครับ
เท่านี้ไม่พอลากเขาออกมาจากห้องกระทืบเขาอีก
เขาตายจริงแทงเข้าตัดคู่หัวใจก็ตายแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองนะครับวันที่สิบห้าพฤศจิกายน
ตำรวจสพเมืองมุกดาหารรับแจ้งเหตุฆ่ากันตายนะครับที่หอพักไม่มีชื่อ
ซอยตาดแคน สิบเก้า ถนนตาดแคน ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร

พบร่างของคนตายก็คือนายเกริกฤทธิ์แผ่นพรม
หรือว่าน้องเออายุแค่สิบแปดปีเองนะคุณนะ
ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่หน้าอกซ้ายเป็นแผลขนาดใหญ่นะฮะ
นอนตายจมกองเลือดครับตำรวจเนี่ยบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานครับ
จากการสอบปากคำนายนัทพลพันคูณอายุ สี่สิบสาม ปี ลุงของผู้เสียชีวิต
ลุงบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ลุงกับญาติพยายามหาที่มาที่ไปว่าใครฆ่าหลาน
ที่สำคัญคือได้เข้าไปดูกล้องวงจรปิดพร้อมกับตำรวจ
คือกล้องวงจรปิดของหอพักเนี่ยจริงจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะ
จับภาพไว้ได้แบบนี้ครับหลานชายพร้อมกับเพื่อนขับรถมาคนละคัน
แล้วเข้าไปที่ห้องพักแห่งนั้นซึ่งห้องพักเนี่ยมีผู้หญิงอาศัยอยู่นะครับ
เวลาห่างกันไม่นานขณะที่หลานกับเพื่อนอยู่ในห้องพักนะครับ
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเป็นชายสี่คนเข้ามาที่หอพัก
พร้อมบุกเข้าไปที่ห้องแห่งนั้นห้องหมายเลขแปด
จากนั้นก็ปรากฏภาพของหลานชายถูกลากออกมาข้างนอก
ถูกทำร้ายร่างกายนะคุณตอนลากออกมาเนี่ยหลานชายคือหมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว
หิ้วปีกออกมาแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าตอนที่ลากออกมาเนี่ยหลานชายถูกแทงก่อนหน้านี้แล้ว
ลุงบอกโอ้โหทำกับหลานได้ถึงขนาดนี้นะครับ
ส่วนสาเหตุบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องชู้สาวครับ
และหลังจากเกิดเหตุลุงเองพยายามขอคลิปกล้องวงจรปิดจากเจ้าของหอพัก
เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานแต่ว่าเจ้าของหอเนี่ยอ้างว่ากลัวจะเสียรูปคดี
จึงไม่สามารถให้คลิปได้นะครับฟังเสียงของคุณลุงก่อนนะฮะ
คนที่ถือมีดวิ่งเข้าไปแล้วก็หลานผมก็ออกมาโดยที่ไม่ได้ลุกเลยครับ
โดนพยุงมาแล้วโดยที่ไม่ได้ยุกตัวงอแล้วฮะ หมายถึงว่าโดนหิ้วออกมา

แทงที่หน้าประตูหลายครั้งครับแล้วก็ลุมเตะลุมตี
ขอแล้วครับผมขอกับเจ้าของหอนะครับแต่ว่าเจ้าของหอยังไม่ได้ให้ความร่วมมือในการให้คลิปตรงนี้นะครับ
ผมก็เลยอยากจะ
วอนเอาสื่อให้สื่อช่วยช่วยเหลือ นะครับคือ
หลังจากที่แจ้งความกับตำรวจแล้วนะฮะ
ก็ตำรวจตามจับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สามคน
ประกอบด้วยนายเชนสุวรรณมงคลนายสิงห์ศรีสันงาม
แล้วก็นายมัญญายีอายุยี่สิบปีกันทั้งหมดเลย

แล้วก็ลุงบอกว่าหลานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
เรื่องของความหึงหวงเพราะอะไรเดี๋ยวต้องฟังให้ดี
เพราะว่าหลานชายวัยสิบแปดปีไปกับเพื่อน
กับเพื่อนผู้ชายและเพื่อนผู้ชายคนนั้นแหละเข้าไปหาแฟน
แต่ทีนี้หลานชายวัยสิบแปดต้องมาถูกแทงถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ

เพราะหลานเป็นคนขยันไม่เคยมีปัญหากับใคร
และกำลังเรียนอยู่ชั้นมหกเป็นเด็กดีมีอนาคตที่ดีจะจบมหกอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้นักข่าวของเราได้คุยกับนางสาวพิมระวีอายุสิบเก้าปีเจ้าของห้อง
และเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคุณนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวของเธอเอง พร้อมกับเพื่อนเนี่ยออกไปทานข้าวกันจนเสร็จ
แล้วก็ดื่มสังสรรค์กันเล็กน้อยก็กลับมาที่ห้องพร้อมกับเพื่อนชายของเธอ
และนายเกริกฤทธิ์หรือว่าน้องเอผู้เสียชีวิต
มาที่ห้องนี้ฮะแล้วก็ที่ห้องก็มีเพื่อนผู้หญิงอีกสามคน
รวมอยู่ตรงนี้กันก็คือประมาณห้าคนนะครับ
ระหว่างที่เข้ามาอยู่ในห้องกันกำลังจะต่อเกม
เกมนะเล่น ตอนนั้นประตูห้องก็ยังไม่ได้ปิดอะไรเลย
เป็นจังหวะที่นายเชนมือแทงพร้อมเพื่อนอีกสามคนบุกเข้ามาถึงหน้าห้อง
ตัวของฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะน้องพิมระวีเนี่ยก็ออกไปถามนะฮะ
เพราะเห็นเพื่อนของนายเชนก็ถือขวดอยู่ในมือด้วยกลัวจะเอามาเป็นอาวุธ
ก็ออกไปถามว่ามาทำอะไรระหว่างนั้นเพื่อนของนายเชนที่ถือขวดเนี่ยก็พูดว่า
วันนี้ใครก็ได้เว้ย คือพูดมาแบบนี้คุณ
แล้วหนึ่งในกลุ่มของนายเชนก็ใช้ขวดตีหัวเพื่อนชายของเธอที่อยู่ในห้อง
ก่อนที่น้องเอนะจะตะโกนพูดว่าอะไรรู้ไหม
อย่ามาทำร้ายกันแบบนี้อย่ามาก่อเหตุในห้องนี้
คนในกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยคุณ เอามีดออกมาเดินเข้ามาในห้องจ้วงแทงน้องเอทันที
คุณตัดคั่วหัวใจเลือดกระจายเต็มห้องเลย
แล้วก็ลากตัวน้องเอเด็กวัยสิบแปดเนี่ยออกไปข้างนอกไปรุมทำร้ายอีกนะครับ
ฟังเสียงของน้องพิมระวีที่เล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังนะฮะ
ในจังหวะที่หนูจับ คนแทงไว้ มันมีเพื่อนอีกคนนึงที่ตัวใหญ่เอาขวดไปฟาดหัวพี่อีกคนนึงจนหัวแตกค่ะ
คนนั้นเปิดก่อนและหลังทีนี้น้องน้องหนูน้องคนที่ตาย ลุกขึ้นมาบอกว่า
จะมาตีกันในห้องแบบนี้ไม่ได้นะค่ะ
คนแทงก็พุ่งพุ่งเข้าไปเลยค่ะ
ที่แรกชกต่อยกันก่อนค่ะ

แทงตรงแถวอกข้างซ้ายน้องแถวราวนมค่ะ

แทงอยู่ในห้องเลยค่ะแล้วออกกัน
ออกมาตีกันข้างนอกอีกค่ะลาก
ลากเอไปเป็นเหมือนลุมลุมค่ะลุมสี่ลุมหนึ่ง

คือแค่แทงเข้าหน้าอกซ้ายก็โหดมากแล้ว

แล้วคุณคิดดูสิหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่
นี่พ่อของน้องเอทำใจไม่ได้เลยนะ

สัมภาษณ์กับนักข่าวคุณพ่อเกิดสุรีบอกว่าเสียใจ
ลูกชายเหมือนกับจากไปแบบไม่ได้ร่ำลาเลย

จะเอาเรื่องก่อเหตุลงมือแบบโหดเยี่ยมแบบนี้
แล้วเมื่อวานคุณพ่อก็ไปให้การกับตำรวจแล้วด้วยเหมือนกัน
สิ่งที่พ่อต้องการคืออยากได้ภาพกล้องวงจรปิด

บอกว่าอยากได้ภาพกล้องวงจรปิดจังเลย
จะได้ดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทั้งหมดบ้าง
เอาจริงคุณพ่อก็กังวลใจว่าแบบ

อย่างน้อยถ้าเกิดมีภาพจากกล้องวงจรปิดจะได้เป็นหลักฐาน
แล้วคุณพ่อก็รู้ว่าตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุสี่คนได้แล้ว

ใช่นะฮะแล้วก็ทางครอบครัวก็บอกว่า
ถ้าความคืบหน้าของคดีเป็นที่พอใจ
ก็จะเผาศพน้องเอลูกชายในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้เลย
แต่ถ้าคดีไม่คืบหน้านะจะเก็บศพน้องเอาไว้
กว่าคดีจะมีความคืบหน้า
และครอบครัวคนตายได้รับความยุติธรรมนะครับ
สันนิษฐานว่าปมปัญหาน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว

ซึ่งจะรีบสรุปสำนวนส่งฟ้องต่อไป
นี่เราก็ไปคุยกับตำรวจเจ้าของคดีนะครับ

ก็ถูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหลักสองเทศบาลเมืองมุกดาหาร
ท่ามกลางความเศร้าสลดของคุณพ่อแล้วก็ญาติญาติด้วยนะครับ
นี่ชุดรอดออะไรของน้องนะ

ใจสลายเลยนะคะ